แต่เช้านี้จะพาไปดูเรื่องของไข่นกกระทา
เมนูโปรดเอาไปต้มกินก็ได้
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยที่อ่างทองคุณผู้ชม
เขามีโรงงานแปรรูปแล้วส่งขายไปทั่วโลก
ไม่น่าเชื่อไข่นกกระทาของอ่างทองส่งขายไปทั่วโลกพาคุณผู้ชม
หลายท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นโรงงานผลิตไข่นกกระทาคุณผู้ชมนี่
มันมีขั้นตอนกรรมวิธีต่างมากมาย คือมันผลิตยังไง
ทำแบบไหนเพราะไข่นกกระทามันก็ต้องมาจากนกใช่ไหมคะ
ใช้แล้วมันก็ใบเล็กใช่ไหมนะฮะนี่เป็นบรรยากาศของที่อเนก
ฟาร์มนกกระทาที่อ่างทองนะเขามีโรงงานแปรรูปไข่นกกระทา
ทันสมัยมากเลยนะฮะผลิตไข่นกกระทาต้มส่งขายทั้งในประเทศ
ต่างประเทศมาตรฐานเนี่ยเป็นที่ยอมรับนะฮะโดยการแปรรูปไข่นกกระทา
ต้มที่โรงงานแห่งนี้นะฮะเริ่มจากการคัดเลือกไข่นกกระทาก่อน
มิ้นเสร็จแล้วนะนำลงไปต้มในเครื่องต้มแล้วก็ขึ้นสายพาน
อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นำไปสู่เครื่องปลอกเปลือกนะฮะ
สามารถปลอกได้ถึงชั่วโมงละเจ็ดหมื่นฟองมันมีเครื่องปอกนะ
คนไม่ต้องปอกแล้ว คือไม่ต้องมานั่งแบบกระเทาะแบะกระเทาะแบะ
คือเราซื้อไข่ต้มมาทานกันนั่งกระท้อนแล้วปอกเปลือกกัน
ก็จะนำไปใส่บรรจุภัณฑ์ที่หลากหลายนะฮะทั้งถุงพลาสติกมัดหนังยาง
เอาไว้นานถึงสองปีก็เก็บได้เหมือนกัน ทีนี้ก็ไปถามเจ้าของฟาร์มกันหน่อยคุณอเนกสีเขียวสดเจ้าของฟาร์มอเนกนกกระทาบอกว่าการเลี้ยงนกกระทาที่ฟาร์มเนี่ย
ขายทั้งหมดเลยนะตั้งแต่ตัวนกกระทา แบบพันเนื้อพันไข่ก็มีขายเป็นไข่สดก็ได้
ขายเป็นไข่แปรรูปก็ได้เป็นเนื้อสดเนื้อแปรรูป
แม้แต่ขี้นกกับน้องมิ้นก็ขายได้
เออมันเอาไปทำเป็นปงเป็นปุ๋ยอะไรไปไงนะฮะ
เปลือกไข่ก็ขายได้ขนนกก็ขายได้คือคือทั้งตัวฮะ
คือเรียกว่าเอาให้หมดเอาให้คุ้มค่ะ คือเอา เสีย เฮ้ยมันทำเงินได้ทั้งตัวจริงๆ นะฮะ

เหมือนแบบบริจาคอวัยวะให้กับโลกใบนี้ไปแล้วเรียบร้อย
ถ้าจะตายเป็นอาหารแล้วก็ใช้ทุกส่วนให้เขาคุ้มค่าที่สุด
อโดยสินค้าของของฟาร์มเนี่ยนะวางขายในประเทศ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะก็มีแบบขายแปรรูปกับขายสด
ส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะส่งออกไปต่างประเทศที่ตะวันออกกลางยุโรปอเมริกา แคนาดาออสเตรเลียนะครับ
สำหรับไข่นกกระทาต้มเนี่ยนำไปทำอาหารหลายอย่างนะนะก็เป็นยำไข่นกกระทาโอ้อันนี้คงจะแซ่บน่าดูนะ
ทอดมันไข่นกกระทาเกี้ยวไข่นกกระทาทอดไข่ลูกเขยไข่นกกระทาสลัดไข่นกกระทากระเพาะปลาก็ต้องใส่ไข่นกกระทาใช่ไหม

พะโล้ก็ทำได้เหมือนกันโอ้โหวันนี้ได้ได้เมนูไข่นกกระทาเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมโอ้โห
ใครไม่รู้จะทำอะไรทานนะไปซื้อไข่นกกระทามาแล้วก็ทำทานอร่อยเหมือนกัน
คือจะบอกว่าเห็นฟองเล็กแบบนี้จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ
คุณประโยชน์เขาเขาเต็มเปี่ยมนะนะ ตอนเราไปเดินตลาดใช่ไหมเราชอบทานไอ้ที่มันเป็นขนมครกอะ
ใช่เหมือนไข่นกกระทาขนมครก เหยาะซอสเหยาะพริกไทยโอ้ยมันอร่อย
ไอ้หิวแล้วหิวแล้วยั่วตัวเองตลอด